เพราะคุณซอนชื่อโอซอนอยู่ฝั่งนี้เปลี่ยน

ได้ไหมคะแจ็คกี้

ตื่นเต้นมากจริงวันนี้เป็นแบบ

พ่อคุณแม่อยู่ที่สิงคโปร์มาไม่ได้ไง

คุณจรอยู่ที่อเมริกามาไม่ได้เลย

แต่งงานไว้ หลาย step มากใช่ไหมครับ หลาย step
ถ้าแบบ plan เมื่อกี้เป็นอ่าทำทะเบียนที่สิงคโปร์

แล้วก็ครอบครัวจรจะมาด้วย
แต่น้อยๆอะคนน้อยมาก ยี่สิบ คน เป็นครอบครัว
ไม่มีไม่มีเพื่อนมา แต่จริง ๆ อยากอยากแบบ intimate เล็ก ๆ ดีกว่า อ่า
ก็ทำดินเนอร์ด้วย ยี่สิบ คน

ใช่ก็ plan ก็หมดแล้ว ล่มหมดเลย ล่มหมดเลย ล่มหมดเลย

จะไปมาลดีฟใช่ เออ ตอนนี้ที่วางแผนเป็นยังไงบ้างคะจดทะเบียนเสร็จแล้วยังไงต่อแต่ตอนนี้ก็คือ

ถ้าทำทะเบียนแล้วใช่ไหมต้องแบบรอรอแบบถ้าไปสิงคโปร์ได้หรือเปล่า
แต่ตอนนี้ไปไม่ได้ไงต้องรอก่อนใช่
แต่ว่าใจใจเราอยากอยากมีงานอยู่ไหมคะยังอยากจัดงานอยู่หรือเปล่า ใช่แต่
จริงๆก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่คิดถึงแบบแบบอยากทำแบบ ดีๆนะ ค่ะ
ใช่ทุกคนก็บอกแบบเพื่อนก็บอกแบบเออไปสิงคโปร์วันไหนก็ไม่รู้อะ

ถ้ารู้ก็บอกนะแต่ไม่รู้ด้วย
ยังไม่มีกำหนดที่แน่นอนว่าจะเลื่อนไปเมื่อไหร่ ไหนอะไรยังไง
จริงไม่รู้อะแต่มีชุดแล้ว
Ready แล้วนะ มีชุดมีสองชุดเออทำแบบนานแล้วอะ
หลายเดือนแล้วอะจะทำสวยๆแต่ไม่มีไม่มีที่ตั้ง
อยู่ที่บ้านไหมถ่ายรูปดีกว่า ใช่
ก่อนหน้านี้ก็ไปปาร์ตี้สละโสดแล้วใช่ไหมฮะที่ทะเล
ใช่เป็น bachelorette party
ไปกับเพื่อนสนิทพี่ซินดี้ไปด้วย
ปาร์ตี้แบบมีใหญ่ๆ ใช่แต่อันนี้ทำได้

แต่มีคนเอ่อมีมีเพื่อนอยากมาไงเพื่อนที่ฮ่องกง
แล้วก็คนที่สิงคโปร์อยากมาใช่ป่ะ
ไม่ได้ไง ใช่ ถามถึงความรักครั้งนี้หน่อยครับ
เป็นไงบ้างทำไมถึงแบบมั่นใจตกลงปลงใจกับคนนี้แล้ว

ถ้า you รู้แล้วก็รู้แล้วไม่ ยากไม่คิดมาก อืม

จริงโอซาว่ามันเร็วไปไหมคะหนึ่งปีเกือบปี
ใช่ก็เร็วนะหนึ่งปีไงแต่
ก็ถ้าอยู่รู้แล้วก็รู้ไงเข้าใจไหมไม่ต้องคิดมากอะ
ก็แก่แล้วนะ คิดอะไร
อยู่บ้านดูละครเนาะไม่เอาค่ะ
อะไรนะ ทำไมถึงใช่คุณจอนถูกใจตรงไหน อะไรนะ อ๋อ คุณจอนเป็นเพื่อนเอ่อ
คุณจอนเป็นคนปัด ง่าย
แล้วก็แบบสบายมากแล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนโอซาว

ไม่เปลี่ยนดีกว่า แล้วก็คุณจองกับสนิทกับคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ก็แบบโทรมาคุณพ่อคุณแม่เยอะมาก
แล้วก็แบบดูแลมาก
ก็แบบสนุกอะไม่คิดมากนะ
เรียกว่าเรียกว่าเขาชอบทุกอย่างที่เป็นเรา

ถ้าแบบแต่งงานคนยากไม่ดีนะ

แล้วคุณจรล่ะคะคุณจรชอบโลตัส Uh, white.

แล้วก็แบบคุณจรไม่อยากเปลี่ยนโอซา
ก็ชอบโอซาแบบตอนนี้อะ

ถ้าผู้ชายไม่สนิทกับคุณพ่อคุณแม่ไม่ดีนะ
ก็แต่คุณจรก็โทรมา

ยังไม่ไปสิงคโปร์ยังไม่ไปนิวยอร์กด้วย
อ๋อเราฉลองก่อน แล้วก็บอกเลยทำไมทำไม

ก็คือว่าจะจัดงานให้เรียบร้อยก่อน

Step by step ก่อน ใช่ Step by step, one step at a

เมื่อไหร่ดีจะมีเบบีอะไรอย่างนี้

ปล่อยธรรมชาติ

Step at a time ใช่ อืม ในในเมื่องานมันยังจัดไม่ได้แต่ว่าทำไมเราถึงยังอยากจะจดทะเบียนก่อนหรือว่าคือบางคน
คือต้องตอนนี้ต้องวันนี้แล้ว
ซ่าไม่อยากโควิด to ruin my plan เข้าใจไหม
โอซ่าแบบโอเคถ้าโควิดติดก็ไม่เป็นไร
ไม่ต้องแบบเศร้าอะไรโอ้อันนี้ทำไม่ได้อันนี้ทำไม่ได้
ก็ไม่เป็นไรก็แบบเปลี่ยนแพลนดีกว่า

แล้วจะมีไปจดทะเบียนที่สิงคโปร์อีกไหมคะ

แต่ plan plan ก่อนเป็นทำทะเบียนที่สิงคโปร์